มาดูราคามะลิวันแม่กันหน่อยดีกว่านะครับ

พวกเราถ้าไปซื้ออาจจะค่อนข้างคิดหนักหน่อย

เพราะว่าด้วยความที่อากาศแปรปรวนนะครับมะลินั้นออก

ความต้องการมีเยอะไม่แพงครับที่ราคาจะ

บรรยากาศซื้อขายดอกมะลิหลายจังหวัดเริ่มคึกคักครับ
ใกล้เทศกาลวันแม่ สิบสอง สิงหาคม
ความต้องการดอกมะลิก็ยิ่งมากขึ้นครับ

ในหลายพื้นที่ปรับตัวสูงขึ้นเท่าตัว
ปกติเนี่ยจะขายราคากิโลกรัม

ช่วงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นกิโลกรัมละ

จากดอกมะลิในพื้นที่เริ่มขาดตลาด

เขตเทศบาลนครยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยาลา

เช่นเดียวกับราคาในย่านปากคลองตลาด

ราคาก็ปรับตัวสูงขึ้นเช่นเดียวกัน

คุณผู้ชมปกติเนี่ยเคยมีราคาเฉลี่ย
ลิตรละหรือครึ่งกิโลกรัม
ราคายืนอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ บาท
ขยับขึ้นมาเป็น สามร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย บาท

บาทต่อกิโลกรัมได้นะครับ

นางบัวไลโพสิงห์บอกว่าสาเหตุที่ดอกมะลิสด

สภาพอากาศแปรปรวนแล้วก็ร้อนอบอ้าว

ดอกมะลิเลยโตช้าออกดอกน้อย

เนื่องจากผลผลิตนั้นเสียหายไปกว่าร้อยละเจ็ดสิบ

แม่ค้าขายส่งพวงมาลัยตำบลบ้านมะเกลือ

ทำให้ราคาขายส่งพวงมาลัยดอกมะลิสูงขึ้นถึงสามเท่าตัว
จากเดิมขายพวงละยี่สิบบาท
ตอนนี้ก็ขายเป็นพวงละหกสิบบาท
ยอดขายพวงมาลัยวันละประมาณ

แสนบาทสร้างรายได้เป็นอย่างดี
ในช่วงวันแม่แห่งชาติปีนี้ครับ